สำหรับคู่จิ้นที่แฟนคลับตามเชียร์ให้เป็นคู่จริง
ของแพทย์นับประพาและโตโนภาคินค่ะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็พร้อมใจกันโพสต์รูปคู่

แฟนคลับเข้ามากดไลค์แบบรัวเลยค่ะ

หลายคนแบบว่าตอนแรกเริ่มถอดใจไปแล้วไงว่า

แฟนคลับคู่จิ้นกลับมามีหวังอีกครั้งนะคะ
ณปภาคินเนี่ยได้เห็นได้ฟินกันไป

ขอบคุณช่วงเวลาดีที่ทำให้ได้มาเจอกัน
โพสต์ขนาดนี้คิดอะไรเปล่าเออ
เขาบอกว่าหยอดคำหวานแบบชวนจิ้นนะ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ไม่รังเกียจน้องคนนี้

แพทย์ก็เป็นคนดีน่ารักกระตันยูนะคะ

พร้อมกับแคปชั่นชวนฟินไม่แพ้กัน
บอกว่าขอบคุณความรู้สึกดีที่แพทย์มีให้
ขอบคุณ กันไปกันมา นัดกินข้าวกันก็แล้วจบๆเนาะ คุยกัน ในตอนกินข้าวด้วยกันก็ได้ไม่ต้องขอบคุณผ่านโซเชียลงี้ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ยังไงล่ะเนี่ย
เองเขาก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีสดร้อนเลย
เมื่อคืนนี้บอกว่าภาพที่โพสต์เนี่ยเป็นภาพที่เจ้าตัวไปอัดรายการร่วมกับโตโน่
ก็เลยถือโอกาสถ่ายรูปคู่ซะเลยเอาใจแฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอ
ส่วนเรื่องแคปชั่นเนี่ยซึ้งเนี่ยเป็นความรู้สึกดีๆมันอยู่ในหัวใจอยากจะขอบคุณก็เท่านั้นเอง อืม
ยืนยันคำตอบมาแบบนี้นะคะแล้วก็ยังยืนยันว่าแฮปปี้กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะตอนนี้
ส่วนจะมีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นเลื่อนสถานะเลื่อนตำแหน่งเป็นคนรู้ใจหรือเปล่า
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
พอดีวันนี้แพทย์ได้ออกรายการตีสิบกับพี่โน่นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้น
คือเราเริ่มต้นกันที่ที่นี่แล้ววันนี้หลายคนก็อยากให้เรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ก็ทำให้แฟนคลับหลายคนเข้าใจเราสองคนมากยิ่งขึ้น
เราสองคนคือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งคือเราแค่พูดความจริงเฉยค่ะ

คือถ้าวันนั้นไม่มีโอกาสแบบนี้วันนี้ก็ไม่มีนับประพาคินเหมือนกัน
ที่ทำให้เรายังแบบยังมีงานด้วยกันและยังเจอกันได้แบบนี้ค่ะ
โน่เขาจะแฮชแท็กชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตามนั้นเลยค่ะ
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะ
เพราะเราก็พูดในชัดเจนไปแล้วว่าเราสองคนตอนนี้อยู่ในฐานะไหน
เขาฟินกันมากพอแล้วค่ะอย่างที่บอกคือเขาแฮปปี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว
เราก็โอเคแล้วเราเคลียร์ชัดอยู่แล้วค่ะ
คือแพทย์กับพี่โน่เหมือนกันคือเราเป็นคนตรงทั้งคู่
สิ่งที่เราพูดก็ตามนั้นเลยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้อัปเดตสถานะหัวใจ
บอกว่าตอนนี้แหมโสดนะแต่ก็ไม่ได้สนิท
โสดไม่สนิทอะพี่มิ้ว เคยใช้คำนี้หรือเปล่า? อืม
ก็อาจจะมีคนคุยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็บอกว่ามีคนเข้ามาจีบบ้างแหละมาจีบแบบไม่ขาดสาย
ใช้คำนี้แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่คิดจะจริงจังกับเรื่องความรัก
ขอทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับครอบครัวก่อนนั่นเองค่ะ

เพียงแต่ว่าก็ได้แค่คุยไปก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ยังไม่ได้จะจริงจังกับใครมากมาย

คือตอนนี้แพทย์ไม่สามารถแบ่งเวลาให้คน
ให้แฟนหรือให้คนที่คุยได้เลยสักอย่างหนึ่ง

ก็เลยแบบอะเวลาคือมันไม่ได้จริงอะค่ะ

อยากมีแค่เพื่อนเฉยอยากมีคนคุยเฉย
อยู่อย่างนี้ไปก่อนก็ดีเหมือนกันค่ะ

นานมากแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้

แหมเธอก็สวยกับรู้ก็ต้องมีคนคุยอยู่แล้ว

ใช่ตอนนี้เอาแพทย์เป็นไอดอล
เอาครอบครัวมาก่อนนะคะดูแลครอบครัวให้ดีก่อน
ส่วนเรื่องคนรักเนี่ยเดี๋ยวก็ตามมาทีหลังเองแหละ